แต่มาดูคลิปที่เป็นการเตือนใจและเตือนภัย
เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อยนะครับ
ค่ำคืนดึกดื่นรวมถึงบริเวณกลางสี่แยก
ต้องระมัดระวังในการขับขี่อย่าขับรถเร็ว
แบบที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปนี้นะครับ

เป็นจังหวะกลางสี่แยกที่กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสี่แยกศาลจังหวัดเชียงราย
และช่วงเวลาคือคุณกลางดึกเลยนะตีสามนะครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่มีคนขี่และคนซ้อนมาสองคนนะครับ
ก็โอ้โหพุ่งชนกับรถเก๋งสีขาวอย่างจัง
ทั้งคนขี่และคนซ้อนลอยกระเด็นตกกระแทกพื้นเสียชีวิตนะครับ
ส่วนรถเก๋งสีขาวคู่กรณีขับมาเร็วอยู่แล้ว

คลิปนี้พี่ชายของผู้เสียชีวิต
ก็คือพี่ชายของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
นำเรื่องมาโพสต์ไว้นำคลิปมาโพสต์ไว้
เพื่อให้พลเมืองดีช่วยกันแจ้งเบาะแส
ตามหาคนขับรถเก๋งสีขาวคันนี้
โดยระบุข้อความว่ารบกวนพี่น้องช่วยหลานผมด้วย
หลานผมโดนรถชนจนเสียชีวิต
ใครรู้เบาะแสกรุณาติดต่อมาด้วยครับ
หลานเสียชีวิตสร้างความเสียใจให้กับพ่อแม่พี่น้อง

ขอให้คนที่ขับออกมารับผิดชอบด้วย

ใครเห็นใครทราบบอกด้วยนะครับ
แล้วก็มีการทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อไว้

หลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดความเห็นในโพสต์
ว่าอาจจะเป็นเหตุประมาทร่วม

เห็นขับมาเร็วด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
แล้วก็ไฟแดงเนี่ยคุณ
มันไฟคงสัญญาณเสียเนอะ
มีแต่ไฟเหลืองกระพริบอย่างเดียวนะครับไม่มีไฟเขียวไม่มีไฟแดงเลยนะครับขณะที่ คนหนึ่งก็เอาคลิปภาพอีกมุม
ทำให้เห็นว่ารถเก๋งชนแล้วก็หนีไปจริงๆแล้วก็ร้องขอตำรวจช่วยติดตามคนที่ชนแล้วหนีให้มารับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้นะครับ